ท่านผู้ชมครับยังจำพระเดือนชัยได้ไหมฮะพระเดือนชัยที่ตอนที่มีคดีน้องชมพู่เกิดขึ้นที่มุกดาหารแล้วก็โอ้โหกำลังหากันว่าเอ๊ะเหตุผลคืออะไรใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
นะมีพระรูปหนึ่งขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนะครับหลังจากนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังเรื่อยมานะครับ
แต่ด้วยพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลานั้นเนี่ยถึงขั้นมติของคณะสงฆ์มุกดาหารขับพระเดือนชัยออกจากพื้นที่
นะพระเดือนชัยก็หายเงียบไปพักใหญ่ๆนะครับสำนักสงฆ์ที่มุกดาหารอะไรนี่ก็ป่าไม้ก็ยึดพื้นที่คืนหมดนะครับ
แต่ล่าสุดครับมีข่าวที่แชร์กันในโลกโซเชียลบอกว่าพระเดือนชัยเนี่ย ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล
หลวงปู่หมุนธิตสีโลที่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นะเมื่อสิบแปดพฤศจิกายน ค่ะ
ไม่เท่านั้นนะครับ พระเดือนชัยยังได้ยัตตินะหรือว่าได้รับการประกาศ ให้สงฆ์ นะ
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเป็นคำทางส่งนะฮะ
คือได้รับนัตติจากนิกายธรรมยุทธ์ให้มาเป็นมหานิกายนะครับ
แล้วยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูด้วยนะฮะ เป็นพระครูสังครักษ์นะฮะ
ซึ่งพระครูสังครักษ์นี้นะครับฐานานุกรมเจ้าคณะจังหวัดศรีสเกต
ก็คือเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษท่านตั้งให้ เปลี่ยนชื่อจากพระเดือนชัยเป็นพระหลักชัยนะครับ
ค่ะเปลี่ยนเป็นพระหลักชัยแล้วนะครับนี่ฮะคือรูปภาพที่แชร์กันนะครับ
แล้วก็มีประกาศแต่งตั้งลักษณะแบบนี้นะครับในรูปภาพเนี้ยนะ
คนเขาแชร์กันเนี่ยระบุว่าพระหลักชัยหรือพระเดือนชัยในอดีตเนี่ย
อยู่ในพระอุโบสถ ของวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามที่ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้โหทีนี้ก็ต้องเอ๊ะตรวจสอบกันหน่อย ใช่ค่ะ
เพราะต้องยอมรับว่าเสียงวิภาควิจารณ์ก็เยอะอยู่พอสมควรว่าเอ๊ะลักษณะพฤติกรรมอะไรต่าง
นานาที่เคยเกิดขึ้นตอนที่มีข่าวคดีน้องชมพู่ดังเนี่ยเอ๊ะพระเดือนชัยนี่ตกลงได้เป็นพระครูเลยเหรอ
เหมาะสมหรือไม่อย่างไรคนก็พูดถึงเยอะนะคะ
ถูกต้องครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดแห่งนี้นะครับ
วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามที่ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
วัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ได้เจอกับพระอภิวัลนะฮะ
ท่านเป็นพระลูกวัดนะครับ พระอภิวัลบอกว่า
พระเดือนชัยมาที่วัดแห่งนี้เมื่อสิบแปดพฤศจิกายนจริง
มาถึงวัดตอนเช้านะครับแล้วเห็นไปกราบหลวงพ่อ
ที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสเกตมหานิกายหลวงพ่อพระราชกิติรังศรี
หลังจากนั้นช่วงเที่ยง หลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย
ก็ร่วมกับคณะสงฆ์สิบเก้ารูปได้ยติเปลี่ยนนิกายให้พระเดือนชัย
ยัตติคือการที่สงฆ์เนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็รับทราบร่วมกัน
เปลี่ยนยัตเปลี่ยนนิกายให้กับพระเดือนชัยจากนิกายธรรมยุทธ์เป็นมหานิกาย
แล้วเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ ก็ยังได้ แต่งตั้งนะ
หรือว่าได้ตั้งให้พระเดือนชัยเนี่ยเป็นพระครูนะครับ คือได้รับ แต่งตั้งเป็นพระครูสังฆรักษ์นะครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายก็ไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลที่หน้าสารากลาง
พอเสร็จพิธีตรงนั้นเสร็จปุ๊บนี่ฮะตรงนี้ฮะก็หายไปเลย
ก็ได้เดินทางออกจากวัดเชียงอีออกไปซึ่งที่วัดบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนกันว่าไปไหนนะฮะ
แต่พระเดือนชัยเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสังครักษ์นะครับ
ก็สรุปว่าที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
ว่าพระเดือนชัยได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะ
แต่ว่าตามข่าวคือเปลี่ยนชื่อจากพระเดือนชัยเนี่ยนะฮะเป็นพระหลักชัยแล้วนะครับ
เราได้สอบถามไปยังนายจตุรงค์จงอาสานะครับเป็นนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะฮะ
อาจารย์จตุรงค์นะครับบอกว่าตำแหน่งที่พระเดือนชัยหรือว่าพระหลักชัยก็แล้วแต่เนี่ย
ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูเนี่ย ถือว่าเป็นพระครูฐานานุกรม
ก็คือเป็นพระครูที่ได้รับการแต่งตั้งโดยอำนาจพิเศษของพระผู้ใหญ่
อย่างเช่นเจ้าคณะจังหวัด ที่ท่านเมตตามอบให้แต่งตั้งให้กับพระใต้สังกัด
ไม่ใช่ได้รับการแต่งตั้งจากชั้นยศอะไรต่างนานาตามขั้นตอนอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
แต่ นายจตุลงเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย ด้วยพฤติกรรมอะไรต่างนานา
ความเหมาะสมต่างนานาเนี่ยถึงขั้นคณะส่งมุกดาหารเคยมีมติขับไล่มาแล้วเนี่ย
ทำไมท่านเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยถึงแต่งตั้งให้
ผมจะต้องตั้งคำถามกลับไปถึงเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดนั้นเนี่ยคือว่า
ท่านไม่รู้สึกอายมั้งเหรอฮะที่ พระในจังหวัดคณะปกครองท่านไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอฮะ
ความหมายของผมคือในจังหวัดท่านเขตคณะปกครองท่านเนี่ยมีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากมาย
แล้วท่านจะไม่คิดจะให้ ตำแหน่งเนี้ยกับพระ ดีๆภายใต้สังกัดของท่านเหรอ
ท่านกลับเลือกที่จะไปเอาพระที่มีชื่อเสียงทำตัวแปลกๆแล้วมีชื่อเสียง
ท่านกลับไปให้ยศเขาแทนที่ท่านจะให้กับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในท้องที่ของท่านมากกว่าหรือเปล่า
ผมว่า ท่านควรต้องมีความละอายนะครับเพราะว่าใช่ท่านมีสิทธิ์จะให้ยศเขา
แต่ประเด็นคือท่านควรต้องใช้ดุลพินิจอันดีงามในการเลือกจะให้ยศดีๆกับใครสักคน
ไม่ใช่เห็นใครดังอยากจะให้กูก็ให้ อันนี้ผมมองว่าไม่ถูกต้องครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วนะฮะพระเดือนชัยเพราะว่าออกจากพื้นที่วัดที่ไปทำพิธีในวันนั้นไปแล้วนะฮะ
ถ้าหากว่านักข่าวของเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์พูดคุยก็เผื่อจะได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ